บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยเนี่ย

รอบชิงชนะเลิศผู้ชนะเนี่ยได้รับเงินรางวัล

คุณสมบัติบัญชาเมฆนะครับอดีตแชมป์โลกมวยไทยชื่อดัง

บัวขาวเปิดเผยอีกว่าหากใครไปที่สนาม

ซึ่งเขาจะไปให้กำลังใจนักมวยที่แข่งขันในวันนั้น

จอว่าแปดริ้วไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ

อำเภอสามพานจังหวัดนครปฐม
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ

เปิดตัวนักเตะสามสิบคน
ในชุดสู้ศึกฟุตบอลจตุรมิตร

นายประนุพงศ์ปิ่นสุวรรณนะครับอดีต

กล่าวว่าเชื่อมั่นในความพร้อมและศักยภาพ
ของผู้เล่นอสัมชันว่าสามารถต่อกรกับ

แชมป์ให้ได้อีกครั้งนั่นเองนะครับ
สำหรับฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่

พัชลาศัยเปิดสนามวันที่

แชมป์เก่าพบกรุงเทพคริสเตียนเวลา
บ่ายโมงคู่สองเจ้าภาพสวนกุหลาบ

ส่วนรอบชิงชนะเลิศแข่งขันวันเสาร์
ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ